ตอนนี้เนี่ยมีเจ้าหน้าที่ไปช่วยแล้ว

คือตามตัวแกเนี่ยมีลักษณะเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้

ไปอยู่ข้างในแล้วมันออกมาเหมือนหนอนเหมือนอะไร

แล้วลักษณะคือแกเจ็บเหมือนแบบเข็มทิ้ม
ใช่นะบอกบางทีอาบน้ำนะยิ่งเป็นน้ำร้อนน้ำอุ่นเอามาประคบเอามาราดนะ
ยิ่งออกมาเยอะใหญ่เลย ทั่วตัวนะครับทั่วตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดดำมีอาการคันเหมือนมีเข็มมาทิ้ม แล้วมันมีเหมือนกับคล้ายๆตัวหนอนที่มันออกมา
อวัยวะเพศหรือว่ารูทวารนี่ยิ่งออกมาเยอะเลย ผิวหนังก็มีรูขุมขนก็มีนะครับ
อยู่ที่บ้านหนองโพตำบลแก้งสนามนางอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมา
พบว่า ป้าแกเนี่ยมีประวัติคือที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบด้วยนะครับเป็นโรคเบาหวานนะครับ
เป็นซึมเศร้าด้วยแล้วไม่ได้รักษาอย่างต่อเนื่องด้วย
อันนี้เป็นส่วนของโรคประจำตัวนะแต่สภาพของบ้านเนี่ย
สภาพแวดล้อมคือเลี้ยงไก่นะเลี้ยงสุนัขด้วย
อาจจะเป็นไปได้ที่มีแมลงหรือมีแมงอะไรก็แล้วแต่
มันมาฟักไข่ตามตัวหรือว่าในบ้าน
แล้วไปเกาะอยู่ตามเสื้อผ้าที่นอนหมอนมุ้ง
แล้วป้าแกไปนอนอาจจะถูกเข้าไปในผิวหนัง
ฟักไข่อยู่ข้างในก็เป็นได้ ถึงเวลามันฟัก
จนกระทั่งเป็นตัวเป็นนอนแล้วก็ออกมา
เนี่ยสุนัขก็เยอะ ไก่ก็มีเนี่ย
ตัวลักษณะแบบนี้ก็มีนะตัวใหญ่อย่างนี้ก็มีนะ
นี่ฮะออกมาจากตัวแกนะครับแต่ว่าตอนนี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
แก้งสนามนางแล้วนะครับนางละมัยจิตฤทธิ์อายุสี่สิบหกปีนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้นะฮะอยู่โรงพยาบาลแล้วนะครับเราก็ไปคุยด้วยนะครับ
ละมัยบอกว่าก่อนหน้านี้มันเริ่มจากมีจุดดำตามตัวก่อนแล้วก็คัน
คันเหมือนมีเข็มมาทิ้มตามตัว ล่าสุดมาถึงมือหมอหมอวินิจฉัยแล้ว
หมอบอกว่ามันน่าจะเกิดจากไขมัน ถ้าเอาน้ำร้อนมาประคบ พบมีตัวคล้ายหนอน
ขนาดเท่าตัวลูกน้ำหัวสีดำลำตัวออกสีเหลืองเนี่ยมันจะโผล่ออกมา
ตามขาตามเอวตามแขนปากก็มี อวัยวะเพศก็มีนะท้องก็มีรอบเอวเนี่ย
จะมีออกมาเยอะสุด เวลาเอาน้ำร้อนประคบเอาผ้าขนหนูมาถูเนี่ย
มันยิ่งออกแบบติดผ้าออกมาเลยนะซึ่งหมอเนี่ยดูแลให้แล้วนะครับ

ออกเยอะไหม

ให้แล้วแต่ว่ากลับไปบ้านคุณป้าก็ต้องไปดูที่บ้านหน่อยนะ